คุณผู้ชมจากขอนแก่นพาคุณผู้ชมไปดูทางที่ชนบุรีกับอยุธยา
อย่างที่ชนบุรีมาขโมยเนื้อหมูของแม่ค้าเป็นสิบกิโลเลยนะ
เขาบอกว่าไม่ต้องขโมยก็ได้ขอดีเดี๋ยวก็ให้
ส่วนที่อายุทยาค่ะที่จะพาไปดู
เพราะว่าคนร้ายไปปีนหลังคาร้านอาหาร
แล้วก็ไปเอาทรัพย์สินหลายรายการเลย
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะที่จับภาพได้
นาทีนี้เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมคือคนร้าย

ของคุณวารุณีศักดิ์ประเสริฐ
อยู่บนถนนสายหนึ่งตำบลหอรัตนชัยอำเภอพระนครศรีอยุธยา
พอปีนเข้ามาได้แล้วก็ไปขโมยของในร้านไปหลายรายการเลย
เกิดเหตุช่วงประมาณสักเที่ยงคืนของเมื่อวันศุกร์ค่ะ
แล้วกล้องวงจรปิดในร้านมันก็จับภาพได้
พอตำรวจได้รับแจ้งก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเลย
เพราะว่าเห็นหน้าคนร้ายก็พบผู้ที่ก่อเหตุ
คือนายธวัฒน์เรืองศรีก็ไปตามจับกลุ่มตัวได้

พอสอบสวนเบื้องต้นคนร้ายก็รับสารภาพค่ะ
บอกว่าผมเนี่ยก่อเหตุจริงเคยติดคุกมาแล้วสามครั้ง
แล้วก็เพิ่งออกจากคุกล่าสุดมาเดือนมกราคม

ตำรวจก็ได้คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แล้วก็ส่งให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีต่อไปนะคะ

ส่วนอีกจุดหนึ่งอีกที่หนึ่งที่ชนบุรีค่ะ
นี่ภาพจากกล้องวงจรปิดนี้ช่วงเช้ามืดเมื่อวานนะคะ
คนร้ายขี่รถแล้วก็ไปจอดหน้าร้านขายเนื้อหมูสด
ของนางคณิตถาอ้วนพลี
หมู่สามตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
แล้วก็ลงไปเปิดเอาเนื้อหมู สิบ กิโลกรัม ราคาเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย บาท
แช่ไว้ในตู้เย็นใส่ถุงแล้วเมื่อกี้ขี่มอเตอร์ไซค์

เจ้าของบอกว่าถ้าเกิดหิวเนี่ยมาขอดีก็ได้
ถ้าเกิดเอ่ยปากขอเนี่ยเดี๋ยวฉันให้ฉันไม่ได้หวงหรอก
แล้วก็เดินทางไปแจ้งความที่สพเสม็ดไว้เป็นหลักฐาน
เขาบอกว่าแทนที่จะมาขอดีไปขโมยแบบนี้
ก็ต้องแจ้งความซะเลยให้ดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยนะคะ